ฉันขอนำเสนอจิ้งจกสองหาง
เพราะชาวบ้านเขาบอกไอ้ตัวนี้นะเคยให้โชคมาแล้วด้วย
ไม่ธรรมดาหรอกบอกเลย

เอาค่อยดูตรงหางมันสิสังเกตให้ดี
บอกพี่กัดก่อนคุณผู้ชมจะได้รีบไป
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าเลขที่สิบเจ็ดทับสองสองหมู่สามตะบนเกาะแก้ว

บ้านนี้ค่ะเขาบอกว่ามีจิ้งจกอาศัยอยู่
มันชอบเกาะอยู่ฝ้าเพดานห้อง
ซึ่งจิ้งจกตัวนี้เอาซูมเข้าไปดู ซูมเข้าไปเห็นยัง นี่ไง เอาซูม เออเห็นแล้วฮะ

ราวกับว่า เส้นผมแตกปลาย
แบบนั้นเลยค่ะ หางแตกปลายแยกเป็นสองแฉกเห็นได้อย่างชัดเจน แต่นี่คือหาง
เจ้าของบ้านบอกอุ้ยเคยดูแต่ข่าวแต่วันนี้มาเจอตัวจริงที่บ้านตัวเอง
เชื่อเลยว่ามันต้องให้โชคให้ลาบแน่นอน
เจ้าของบ้านคือคุณชัยมงคลนะคะบอกว่าเจอเจ้าจิงจกตัวนี้อาศัยอยู่เป็นประจำ
แล้วที่สำคัญนะเคยได้โชคได้ลาบจากเจ้าตัวนี้มาแล้วครั้งนึง
ครับนะแล้วถามว่าได้มาไงอะเอ้า แกบอกว่าเลขที่แกได้เนี่ยจากจิ้งจกนี่นะ
มันไปตรงกับเลขที่บ้านพอดีเออแล้วก็ยังพบว่าจิ้งจกสองหางตัวเนี้ย
มันก็ยังวนเวียนไม่ไปไหนยังอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่ในจุดเดิมแบบนี้ ตลอดตลอด
เขาก็เลยยังคงเชื่อว่ามันจะยังให้โชคอยู่
แต่ว่าเลขที่บ้านเนี่ยออกไปแล้วใช่ไหม คราวนี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรไปเสี่ยงโชค เอาออกไปแล้วเหรอ
คุณนับนิ้วจิ้งจกไหมหรือจะนับนับจุดเหรอ

ก็น้องใบตองเขายังนับนิ้วกบเมื่อกี้ได้เลยนับนิ้วจิ้งจกบ้างได้ไหมอะ
คุณพูดเหรอ เมื่อกี้ถามเฉยเอง
ไม่รู้แหละไม่ได้ชวนให้คิดให้นับอะไรหรอกแค่สงสัย
แต่อย่างนี้ละกันเรื่องความเชื่อที่ว่าสัตว์แปลกเนี่ยมันจะมาให้โชคมันก็ว่ากันไปนะ
มันไม่ใช่ว่าทุกบ้านทุกที่จะได้รับโชคลาภ
แน่คือมันผิดปกติค่ะใช่ไหม

ถ้าทุกบ้านได้โชคได้ลาบหมดอะ
ผมว่าทุกบ้านคงต้องไปหาไอ้สัตว์พวกนี้มาสะสมกันหมดแล้ว